มาดูอีกหนึ่งเรื่องความรักนะคะเป็นความรักระหว่างพระสงฆ์กับแม่ชี
พระสงฆ์กับแม่ชีไปปิ๊งกันตกหลุมรักกันในวัด

จริงสุดท้ายก็เลยตกลงว่าเราลาศิกขากันเถอะ

แต่สุดท้ายแล้วความรักของสองคนนี้ลงเอยด้วยการฆ่าถ่วงน้ำ

ตพระสงฆ์ฆ่าแม่ชีแล้วถ่วงน้ำอำพรางศพด้วย โอ้โห
เจ้าหน้าที่ต้องไปงมขึ้นมาถ่วงสองชั้นนะคะ
ผูกกับไม้อันหนึ่งเอาที่นอนไปวางทับอีกอันหนึ่ง

นี่เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยนเรสวนหนองบัวลำพูค่ะ
ก็ต้องช่วยกันไปงมลำเลียงศพของนางวารินศรีแลอายุ สี่สิบแปด ปีนำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
เธอถูกฆ่าเมื่อคืนนี้โดยสามีของตัวเองก็คือนายโพศีเดชเดิมอายุแปดสิบห้าปี
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องความหึงหวง
เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกน้ำเกี้ยง
ผู้ใหญ่วิจิตศรีโพนทองบอกว่านายโพศีเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีภรรยาอยู่แล้วแล้วภรรยาเสียชีวิต
เลยตัดสินใจไปบวชบวชที่วัดใกล้บ้าน
ส่วนนางวารินเนี่ยเคยมีสามีอยู่แล้วเหมือนกัน
แต่สามีติดคุกข้อหายาเสพติดเธอก็เลยเลิกกับสามี
แล้วไปบวชชีอยู่ที่วัดเดียวกันกับนายโพศีนี่แหละ
ตอนนั้นเนี่ยนายโพศีเป็นหลวงตาโพแล้วนะครับ
ปรากฏพอไปบวชวัดเดียวกันอ้าวเกิดปิ๊งกัน
วารินกับโพศีปิ๊งกันเลยตกลงว่าถ้างั้นเราไปอยู่แบบคาราวาส
ไปอยู่ทางโลกดีกว่าในเมื่อเรารักกัน
ศึกมาอยู่กินกันเมื่อเมษายนที่ผ่านมา
เอาอย่างนี้ก็ดีอะ จะได้ไม่แปดเปื้อนวงการพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าทำถูก
ใช่แต่เรื่องราวมันอยู่ต่อจากนี้ค่ะ

นายโพศีซื้อออกมาเนี่ยมีเงินติดตัวมาสี่แสนกว่าบาท
ก็เลยไปซื้อบ้านไม้แบบน็อกดาวน์มาอยู่บนที่ดินของตัวเอง
ที่มีสระน้ำข้างบ้านอยู่กินกันสองคน
ซื้อรถเก๋งมาคันหนึ่งหกหมื่นบาท
จักรยานยนต์พ่วงข้างให้นางวารินอีกคันนึง
ล่าสุดอยู่ตาเรียกตาแล้วกันนะแปดสิบห้าแล้วเนอะ

เงินตาแสนห้าหมื่นบาทที่ห่อผ้าไว้ใต้ที่นอนมันหายไป
คนที่รู้เรื่องเงินก็มีแค่ตากับเมียตาก็คือวาริน
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาทะเลาะกัน

วารินนั่งเล่นมือถืออยู่อืมตาโพศีก็แอบชะโงกไปดูว่า
ดูอะไรอยู่อะ เท่านั้นแหละทะเลาะกัน

วารินทะเลาะตาโพก็ทะเลาะทะเลาะไปทะเลาะมา
ลามไปถึงเรื่องเงินแสนห้าที่หายไป
สุดท้ายประโยคเด็ดที่วาเรนพูดออกมาจนทำให้ตาโพศีสติขาดผึงก็คือว่า
หยุดเลยนะเธอบอกเธอจะหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้จะไม่อยู่ด้วยแล้ว
เหมือนบอกถ้าหน้าไม่เหมือนพ่อเธอเนี่ยเธอจะหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้

เพราะหน้าไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเขาอะไม่ใช่บีดาเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ศึกมานี่มีเงินสี่แสนกว่าใช่สี่แสนกว่า
แต่อายุแปดสิบห้าแล้วนี่ แปดสิบห้าตาโพศีบอกโอ้โหประโยคนี้แหละ
เอาเท้าถีบวาลินกระเด็นออกจากห้องนอนเลยโอ้โหปรากฏว่ากระเด็นจากห้องนอน
วาลินล้มไปที่ครัววาลินไปคว้าอีโต้หันมาหาโพศี
โพศีบอกเอ้าเห็นเขาคว้ามีดผมก็คว้าค้อนเลยทีนี้
เอาค้อนตีตะปูทุบหัวเมียไม่ยั้งเลยค่ะตายวารินตาย
โพศีก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาร่างไปทิ้งลงสระน้ำ
เอาเชือกมัดติดกับไม้ที่ทำค้อนกระทุ้งดินถ่วงร่างเอาไว้ไม่ให้ลอย
เอาเก้าอี้นอนประดิษฐ์จากยางรถทับไว้อีกชั้นหนึ่ง
แล้วค่อยโทรไปเล่าให้หลานสาวฟัง
หลานก็เลยมีการปรึกษาหารือกันแล้วบอกตามอบตัวเถอะ
พวกผมก็ไปไปไปก้อนหมู่นั่นแหละเมื่อเช้าไปกับผู้ซอยกับสารวัตรก็เลยไปสอบถามว่าศพอยู่ไสพ่อตาฆ่าเมียตายแล้ว อยู่ในห้องหรืออยู่ไส แล้วก็เลยบอกว่าอยู่หุ่นอยู่ในน้ำ ได้คุยกับหลานเขยนะคะหลานเขยบอกว่าจริงๆไม่เคยเห็นตาโพสีกับวารินทะเลาะกันเลยนะ
แต่ถามว่าปกติแล้วเนี่ยนิสัยเป็นยังไงเขาบอก
ก็ตาเขาหรือปู่เขาอะปู่โพ

รู้กันว่าวารินชอบออกไปข้างนอก

พวกติดยาเล่นยาอะไรแบบนี้
เพราะว่าก็อาจจะสืบทอดมาจากสามีเก่า

สาเหตุก็เลยอาจจะเป็นเรื่องหึงหวงชู้สาวกัน

ไปดำเนินคดีที่สพหนองบัวลำพูนะคะ

เดี๋ยวรอญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด

แต่พฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยคือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

ผู้ตายเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอธิบายอะไรได้แล้วท่านผู้ชมครับที่